แล้วก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้น

ว่าเฮ้ยทำไมมันมีแต่เรื่องที่มัน
เฉา ได้รายวันขนาดนี้

อ่า ที่เป็นหลักสูตร

เผลอบางส่วนเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนของเว็บพนัน
คนของพวกบรรดาธุรกิจที่ผิดกฎหมาย
ไปไกลกว่านั้นก็คือมีการซื้อขายตำแหน่ง
แววมาว่ามีตำรวจผู้ใหญ่บางคน
พูดชื่อมาทุกคนรู้จักดีว่าทำเรื่องนี้ใช้เป็นช่องทางในการหากิน
ก่อนหน้าเรื่องกศ ก็มีเรื่องสวยที่คุณวิโรจน์นะครับได้ออกมาเปิด

ไปจนถึงว่ามันมีสวยรถแท็กซี่

จอดในเส้นห้ามจอดจอดในที่ห้ามจอด
ทำไมจอดได้เพราะมีการจ่ายเงิน

ไอ้ที่เราเห็นขายกันเกินราคาทั้งหลายเนี่ย
นะครับ ก็เข้าใจว่า

ด้วยเหมือนกัน นะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็น อ่า

เฮ้ย ตกลงแล้วเนี่ย

ประชาชนเขารู้แต่มันไม่มี

สุดท้ายเนี่ยมันปราบปรามไม่ได้
ก็เพราะไอ้คนที่มันต้องปราบ
คนที่ต้องทำหน้าที่
ในการปราบเขารับตังค์อยู่

นี่ล่าสุดก็กลายเป็นทุนจีนเข้ามาอีก

ซึ่งสุดท้ายเนี่ยวันนี้เราอยู่ในสภาพ

ทำหน้าที่แก้ปัญหาได้เลยแล้วผมตอบ
กับพี่ภาคภูมิอย่างนี้หัวใจสำคัญ
มันคือเรื่องเดียว คือตั๋วฮะ คืออะไรฮะ

คือตราบใดก็ตามที่การขึ้นตำแหน่ง

การลีดไถการรับสวย

ก็คือไอ้คนจ่ายเต็มใจจ่าย

มันจะยังคงอยู่ต่อไป
ถ้าตราบใดที่การจัดการเรื่องตั๋ว

ไม่หายไปจากองค์กรตำรวจ

มันบานปลายไปถึงองค์กรอื่นที่อาจจะมีในลักษณะแบบนี้
พอมันมีเรื่องของตัวช้างเวลามันซื้อขายกันนะครับพี่ภาคภูมิ
มันจ่ายกันแพงมากนะ แพงมากแพงหลักร้อยล้านก็มี
หลักร้อยล้านก็มีเนี่ยสิ่งที่พอผมเห็นกรณีผู้การ ท่านเนี้ย
ผู้การกัมพลเนี่ย ถ้าเป็นไปอย่างที่ข่าวปรากฏว่าไปรีดไถจริงเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเนี่ย
เฮ้ย แสดงว่าไอ้ก่อนหน้านี้ที่คุณมาเป็นผู้การเนี่ย คุณจ่ายเงินเปล่า
คุณเลยต้องรีบมากรอบโกยเพื่อเอาเงินที่เคยไปใช้ในการซื้อ
เราเลยต้องมาหาเงินเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าเป็นการรีดเพื่อเตรียมการว่าถ้าในอนาคตจะขึ้นสูงกว่านี้ต้องจ่ายอีก
จากการที่มันมีเรื่องตัวช้างมันมีเรื่องของการใช้เส้นสายมันมีการเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งเกิดขึ้น
คือถ้าเกิดตามข้อมูลที่ทางผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของเว็บพนัน ออนไลน์เป็นความจริง

เป็นความจริงนะ เป้รักผู้การเท่าไหร่เป้ก็เขียนมา
แล้วให้กันเนี่ยตกลงกันไปเนี่ยคือไม่ใช่แค่หลักล้านนะฮะหลักสิบล้านแล้วขอเพิ่มขอเพิ่มจนไปถึงหลักหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
ในเคสเคสเดียวในเวลาแค่ไม่กี่วันในช่วงเวลาไม่กี่วัน
นั่นหมายความว่าไอ้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในแวดวงสีเทาในบ้านเราเนี่ย มันมูลค่าต้องเป็นพันเป็นหมื่นล้าน
ต้องซึ่งเผลอผู้การท่านเนี้ย ไอ้ประโยคบอกว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมาเนี่ย
แกก็อาจจะเคยโดนรัฐมนตรีบางคนอาจจะบอกว่า ผู้การรักผมเท่าไหร่เนี่ยผู้การช่วยเขียนมา
คือถึงที่สุดมันเป็นการโดนระบบแบบนี้กันเป็นทอดแล้วมันจะไม่มีทางแก้ได้เลย
นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม ในมุมมองของพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาธุรกิจที่มันผิดกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นการพนัน ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้ามนุษย์และอื่นๆอีกมากมายเนี่ย ครับ
เราต้องเริ่มต้นจากการทำในเรื่องของเรื่องตัวให้มันหมดไปให้มันกลายเป็นเรื่องของความสามารถถ้าการจับยาเสพติดถ้าการจับเว็บพนันถ้าการจับธุรกิจผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่มันทำให้เขาสามารถได้รับการโปรโมททำให้เขาสามารถได้รับการเลื่อนขั้นที่สูงขึ้นถ้ามันการันตีผมเชื่อว่าไม่มีคนอยากจะใช้วิธีการแบบนี้ใน
ถ้าคุณจับยาได้มันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตคุณจะได้รับการโปรโมทนะไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สมกับฝีมือกับความพยายามในการทำแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีผลงานพวกนั้นเลยแต่คุณมีเงินครับแล้วมันการันตีกว่าสุดท้ายไม่มีใครอยากทำดีหรอกฮะการทำดีเป็นเรื่องของแค่เออก็

พี่น้องประชาชนที่ฟังผมเนี่ยฟังไว้เป็นข้อมูลก่อน นะครับเดี๋ยวอนาคตถ้าวันหนึ่งมีโอกาสแสวงหาพยานหลักฐานอะไรได้เพียบพร้อมเนี่ยเราจะมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง